แล้วพอมันทำได้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหความรู้สึกมันฟินสุดยอดมากเลยนะ

ในที่สุดเขาก็เอาเงินกองเนี้ย ไปซื้อโทรศัพท์มือถือเขาบอกว่าเขาอยากได้โทรศัพท์มือถือมาฟังเพลงเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยเสียงเพ ลงรักการร้องการเต้น นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายตูดนะคะชื่อเขาชื่อนายตูดนะ ชื่อจริงของเขาเนี่ยคือนายสำราญกลั่นฟักอายุสามสิบสองปีนี่ค่ะเขาหอบอา อ๋อค่ะ ค่ะ กระปุกออมสิน

ราคาโทรศัพท์มือถือแล้วก็ให้โทรศัพท์มือถือเขาไปแลกกับเงินนี่แหละ ซึ่งในตูดบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยตั้งใจมากเลยนะขยันเก็บขวดเก็บกล่องกระดาษหาเลี้ยงปากท้องผมไม่ขอทานหรอกเพราะผมมีมือมีเท้าผมทำงานอาชีพสุจริตได้เวลามาเก็บลังที่ร้านโทรศัพท์แห่งนี้เนี่ยในตูดจะพูด ค่ะ
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ตัวเมืองชัยนาธนะคะ ไปเจอกับนายสำราญกลั่นฟักหรือนายตูดค่ะ

เออมีเฮดโฟนหูฟังใส่เพลิดเพลินมีความสุข

ในตูดเนี่ยมาแบบอารมณ์ดีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ระหว่างทางก็มีผู้คนใจดีเอาของเก่ามาให้
คือไม่ต้องไปตระเวนหาคนเอามาให้ถึงที่เลย
แล้วก็มีกับข้าวที่เจ้าอาวาสวัดพระยาตากเอาไว้ให้กินทุกวันด้วย
นี่ค่ะในตูดบอกกับเราแบบนี้ผมเก็บเงินมานานกว่าสามปีเลยนะ
อยากได้โทรศัพท์แพงเอาไว้ฟังเพลง
เพราะว่าชีวิตผมเนี่ยรักเสียงเพลงรักการเต้น
ดีใจมากเลยที่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา
จริงแล้วการไปแบบเก็บของเก่าการเป็นในตูดเนี่ย
ถูกวัยรุ่นทำร้ายหลายครั้งเหมือนกันเคยถูกขโมยเงินด้วย
แต่ตำรวจน่ารักมากเลยจับคนร้ายได้ทัน
ดูความดีใจเขาหน่อยนะขอฟังหน่อยสิเขาร้องเพลงด้วยไหม
เขาเรียกว่าหัวใจมีเสียงเพลงจริง
ต่อให้ไม่มีเนื้อเขาก็ร้องได้
คุณฮัมฮัมไปก่อนฮัมไปก่อน
มันคือความสุขอะดนตรีมันอยู่ในจิตใจอะไรก็ได้
ไม่ต้องร้องออกเป็นคำเขาก็มีความสุขได้
เขาบอกว่าผมได้มือถือแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะเก็บตังค์อีก

ยังเห็นกระปุกออมสินของนายตู่ที่ด้านในขึ้นราตั้งอยู่ที่ร้านเลยนี่นี่ร้านนี้นะคะ
นี่นี่คือกระปุกออมสินที่ในตู่ใช้ยัดเงินกองเมื่อสักครู่เนี้ย ยัดเข้าไปในกระปุกแค่นี้ค่ะ

แต่เขาก็เก็บหอมรอมริฟท์ไงคุณ
คือเจ้าของร้านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกว่า

ลดให้เหลือ สี่พันเจ็ดร้อย ไม่พอแถมซิมสมัครโปรเน็ตสองร้อยบาทให้ด้วย
แล้วหูฟังที่เขาใส่อยู่หูฟังเท่อันนั้นน่ะทางร้านก็แถมให้
เขาบอกว่าคือเห็นแล้วรู้สึกชื่นชมอะชื่นชมจริงๆในในความอุตสาหะ
ในความหมั่นเพียนในการเก็บเงินก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะเติมเต็มความสุขของเขาให้มากขึ้น
ซิมแถมหูฟังให้แบบนี้เลย
ดีใจกับคุณตู่ด้วยจริงแล้วกันนะคะ ค่ะแล้วก็เป็นตัวอย่างด้วยนะ
หลายคนบอกว่าเก็บทีละยี่สิบบาททีละห้าสิบบาทมันจะได้อะไร
นี่ได้มือถือจ้ะ ได้นะลองเก็บดูนะคะเขาก็มีทริคใช่ไหม
การเก็บเงินให้เก็บครั้งละห้าสิบบาท ลองดู